เมื่อเดือนที่ผ่านมาถือว่าเป็นการครบรอบการจากไปหนึ่งปีของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับคุณโอวรุฒนะคะ
ทางด้านเพื่อนซีเองพี่นิโนเมธินีนะคะได้ออกมานะคะ
บอกเพื่อนให้ไปร่วมทำบุญให้กับพี่โอวรุธด้วย
พร้อมกับขอบคุณแฟนละครของพี่โอที่ยังระลึกถึงพี่โออยู่เสมอ
มีหลายคนค่ะที่โพสต์ข้อความมาบอกว่าได้ไปทำบุญให้กับพี่โอในวันครบรอบ
ซึ่งตัวพี่นีโน่เองเชื่อว่าเท่านี้พี่โอก็คงจะดีใจมากแล้ว
ส่วนตัวพี่โน่ยังเชื่อว่าโอวรุษเนี่ยยังไม่ไปไหนเพราะเป็นห่วงพ่อกับแม่ที่เชียงใหม่ค่ะ

ใช่ครับโอตายวันเดียวกับ World Trade เก้า nine eleven นะครับวันที่สิบเอ็ดเดือนเก้าพอดีเป๊ะเลยครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ทำบุญที่เชียงใหม่ผมทำที่กรุงเทพกันกับพวกเหล่าบรรดาเพื่อนๆที่จำได้ว่าคือวันวันโอก็ชวนชวนใครว่างก็มานะครับ
ก็จะมีน้องโอยาดามีคุณโดโดคุณตั้มสมประสงค์อะไรเงี้ยมาช่วยกันนะครับ
ก็ไม่มีอะไรก็ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้เขาคือมันไม่ต้องมีกิจกรรมอะไรที่มันใหญ่โตแต่แค่คนเราถ้ารักกันแล้วระลึกถึงกัน
ผมว่ามันเพียงพอนะครับยังเห็นสิ่งที่ดีในตัวโอแล้วก็นึกถึงเขานะครับอันนี้เพียงพอแล้ว
ผมว่าโอเขาก็สบายใจแล้วในความรู้สึกอะผมว่าเขาคงไม่ยังไม่ไปไหนคงความรู้สึกนะคือคือเขายังเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่ อืมเชื่อว่าถ้าพี่ โอยังอยู่เนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความรักที่เพื่อนคนนี้มีให้เสมอนะ สำหรับพี่นี โน่เมธานีนะคะ อืม ค่ะ ใช่ แล้ว ก็เป็นการระลึกถึงเพื่อนผู้ล่วงลับนะหนึ่งปีแต่ว่าความรักความห่วงใยทั้งหมดที่พี่นีโน่มีต่อพี่โอยังคงเหมือนเดิมนั่นเอง